คุณผู้ชมเรื่องของการทะเลาะวิวาดกัน
มาทะเลาะหน้าห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาล
ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะช่วยเหลือชีวิตคนช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยเนี่ย
มันควรจะมีมาตรการที่มันเข้มข้นที่มันรุนแรงกว่านี้ยังไงบ้าง
คือเหตุนี้เป็นเหตุที่ทะเลาะกันตั้งแต่กลางคอนเสิร์ตแล้ว
ยังไม่พอใจยังไม่หนำใจยังมาตีกันต่อที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าตอนนี้ในโลกออนไลน์
เขาแชร์คลิปเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อำเภอประทาย
จังหวัดนครราชศรีมาเป็นสิบเลยนะ
มาอยู่หน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลประทายค่ะ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนตีสองที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าก่อนหน้าจะมาเกิดเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลเนี่ย
เขามีการจัดงานวันไหลประทายกันก่อน
อยู่ตรงตรงข้ามการไฟฟ้าที่อำเภอประทาย
ทีนี้มันก็มีคอนส่งคอนเสิร์ตวัยรุ่นก็มากันเยอะอะค่ะ แล้วพอคอนเสิร์ตจบวัยรุ่นก็เมาได้ที่
กันตีกันจนมีคนเจ็บ แล้วคนเจ็บจากที่งานนั้นน่ะงานวันไหลอะก็รีบนำตัวส่งมาที่โรงพยาบาลประทาย
ทีนี้มันยังค้างอยู่ไงคุณผู้ชม
อารมณ์ของคู่กรณีเนี่ยก็เลยมีการยกพวกมา
มาหาเรื่องที่โรงพยาบาลอีก
คุณผู้ชมดูสิคะทั้งแพทย์เวรเอ่ยคุณหมอ
เจ้าหน้าที่พยาบาลก็ตกอกตกใจ
วิ่งหนีกันโอละหมาน ไม่ได้เกรงใจสถานที่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้รอปภของโรงพยาบาลรวมถึงตำรวจทหาร
ก็ต้องเข้ามาระงับเหตุแล้ววัยรุ่นเขาก็แยกย้ายกันออกไปนะคะ
ล่าสุดความคืบหน้าในเรื่องนี้พลตำรวจตรีวัชรินบุญคง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าเบื้องต้นไปดูกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลแล้ว
รู้แล้วว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งสองกลุ่มเนี่ย
เป็นกลุ่มในพื้นที่อำเภอประทายที่เป็นเจ้าถิ่น
กับวัยรุ่นจากอำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำ
แล้วเหตุการณ์ที่เขาทะเลาะทะเลาะกันเนี่ยมันมาจากวัยรุ่นอำเภอพุทธไทยสงฆ์เนี่ย
ข้ามถิ่นมามาฉลองงานวันไหลอำเภอประทาย
แล้วก็เลยคำเมนต์กันไงกับกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ก็ทะเลาะกันตั้งแต่ในงานนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งตำรวจก็เตรียมจะแจ้งดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่น
ในข้อหาบุกรุกสถานที่ราชการในยามวิการ

อันนี้ก็เป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
แต่ก็ยังไม่มีใครแจ้งความดำเนินคดีนะคะครับ